ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

มูให้สุดกับมูขั้นเทพ แม่
ได้ยินข่าวคราวสงครามโลกครั้งที่สามกับเขาบ้างไหม?
เคยทายไว้ไม่ใช่เหรอ ทายว่าอะไร ก่อน อาจารย์เคยทายไว้ว่า
ไอ้เทปสงกราน ว่าดาวเสาร์กับดาวอังคารโคจรร่วมกันจนถึงวันที่ยี่สิบหก
เมษายนจะมีเหตุของการตูมตามรอบแรก
มันเป็นห่วงที่อาจจะมีเหตุรุนแรงทั้งอุบัติเหตุทางรถยนต์
ไฟไหม้ รวมทั้งเครื่องบินตกหรือว่าการเกิดสงครามย่อยในกลุ่มต่าง
ที่ระบุเลยว่าน่าจะเป็นประเทศกลุ่มจีน
เกาหลีแล้วก็กลุ่มอเมริกา ยุโรป
แต่มันจะมีช่วงหนึ่งประมาณ ปลายพฤษภามิถุนากรกฎา
ดาวอังคารคือดาวสงครามเนี่ยมันจะโคจรถอยองศา
หรือช่วงนั้นเป็นช่วงดาวอังคารโคจรใกล้โลก

อังคารคือดาวสงครามคือดาวการประทุทางอารมณ์
ดังนั้นมันมีผลต่อการขัดแย้งของคนกับกลุ่มคน ทั้งใน
ทั้งในประเทศและและนอกประเทศ
นี่อาจารย์กำลังจะพูดถึงเรื่องราวของสงครามโลกครั้งที่สามหรือเปล่า
มันมีดาวดวงหนึ่ง ที่โคจรทับชะตาโลกเมื่อใด
ในอดีตที่ผ่านมา ก็คือดาวมุตยู
โคจรทับชะตาโลกชะตาเมืองหมายถึงว่า
ดวงโลกที่ค้นพบที่ในปริมิตเมืองกีเซประเทศอียิปต์เนี่ย ดวงเมือง
ดวงโลกเนี่ยอยู่ราศีเมษ ดวงกรุงรัตนโกสินทร์เราก็อยู่ราศีเมษ
เพราะถือกำเนิดเอาเสาหลักเมืองลงก้นหลุมวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษา
ดาวมุตยูตอนนี้โคจรทัพชะตาโลกชะตาเมืองนาราศีเมษ
และ เจ็ด ปี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปี สองพันหกสิบห้า
ในรอบที่แล้วก็คือเมื่อเมื่อแปดสิบสี่ปีที่แล้ว
สงครามโลกครั้งที่สอง ถูกต้อง นี่คือสถิติ
จะให้ผมไปบอกว่าเออมันต้องเกิดสงครามโลก
คือมันแล้วแต่ว่าบทเรียนในอดีตเนี่ย
มันจะเป็นเครื่องสอน ผู้นำของโลกที่กระหายสงครามให้เฮ้ย
มันเคยมีรอบอย่างนี้อย่างนั้นเรามาจับมือ
เรามาดีกันหน่อยดีไหมมิฉะนั้นมันจะนำไปสู่ความรุนแรง
มันเหมือนเมื่อแปดสิบกว่าปีที่แล้ว ที่เรามีสงครามโลกครั้งที่สอง แปดสิบสี่ปีที่แล้ว
ใช่ อ๋อเพิ่งรู้ว่าดวงเมืองกับดวงโลก ราศีเดียวกัน ราศีเดียวกัน
จะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่หนึ่งโลกของเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปอย่าง
แบบกลับตลปัดเลยนะหมายถึงว่าสิ่งที่เคยเป็นก็จะไม่เป็น
สิ่งที่เคยมีก็จะไม่มีสิ่งที่เคยสิ่งที่เกิดขึ้นก็จะเกิดขึ้น
อย่างไม่เคยเกิดมาก่อนทั้งในเรื่องโลกของเราและประเทศเรา
เช่น ธุรกิจหนังสือสื่อสิ่งพิมพ์
อดีตเคยมียิ่งใหญ่มันก็จะหายหายก็คือหาย
มันก็จะเปลี่ยนแปลงนี่ไงคือการการเปลี่ยนแปลงมุตยูแปลว่าฉับพันมุตยู
หรือยูเรนัส ฉับพลันอัศจรรย์ตกหน้าตกใจ ครับ
เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างที่เคยอยู่มานาน
อาจจะหายไป ถูกต้อง ระยะเวลาเนี่ยมันนานแค่ไหนฮะกว่าที่ดาวอังคารเนี่ย
จะกลับมาเคลื่อนตัวได้ปกติเหมือนเดิม คุณหนุ่มตามหลักดาราศาสตร์นะ
พระอาทิตย์เป็นศูนย์กลางแห่งจักรวาลดาวถัด
จากโลกดวงแรกก็คือบังคาร เพราะฉะนั้น
ในขณะที่ดาวอังคารโคจรผ่านโลกในในสามสิบองศาเนี่ย
ใช้เวลาสี่สิบห้าวันเพราะฉะนั้น ไอ้ตรงนี้ไม่น่าเป็นห่วงเพราะสี่สิบห้าวัน
ท่านก็เคลื่อนท่านก็เปลี่ยนแปลงแต่ท่านวิปริตในช่วงพฤษภามิถุนากรกฎา
น่ากลัว วิปริตคือแทนที่จะโคจรเดินหน้าปกติกับโคจรช้ากว่าโลก
ในความหมายโหรศาสตร์เรียกว่าโคจรพักองศา ไอ้ อืม
สถิติแบบนี้น่ากลัวมันจะเกิดการขัดแย้งเรื่องเก่าๆจะถูกขุดมาปะทุอีกครั้งหนึ่ง
ไอ้ที่น่ากลัวอยู่ยาวเนี่ยก็คือดาวมุตยูที่ทับดวงเมืองเนี่ย
มันจะอยู่ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าถึงปีสอง
ปีเลยเหรอมนุษย์อย่างเราอะ
คนที่เกิดราศีต่างมีผลกระทบกับดาวพวกนี้บ้างไหม
มีสิ ทุกราศี ทุกราศีเลยเหรอ ราศีที่ดีที่มีผลกระทบคือ
ราศีที่มีผลดีเนี่ยมันไม่ได้มองแค่ดาวดวงนี้ดวงเดียวมันยังมีดาวหลายดวง อืม
แต่หมายถึงว่ามุติยูแปลว่าการเปลี่ยนแปลง
ผู้ที่เป็นคนมีข้อมูลข่าวสารมาก
มุตยูแปลว่าฉับพลันแปลว่าตัดสินใจเร็วกล้าได้กล้าเสีย
เป็นคนที่ ยอมต่อสู้กับสิ่งที่เป็นวิกฤตภายภาคหน้าด้วยเชื่อมั่นในตน

มันจะเกิดการ คือแค่คนสู้แล้วจะชนะมันเป็นเวลาแห่งการ ทดสอบพลังสติปัญญาความสามารถบุญบารมีของคนคนหนึ่ง
เรียกว่าทุกราศีมีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้หมด
อาจารย์ฮะตามหลักโหราศาสตร์ดาวเคลื่อนผิดปกติ

ทรงอย่าลืมว่า ดวงกรุงรัตนโกสินทร์เกิดในลัคนาราศีเมษ อืม
คือ ล้นเก้าล้นกระหม่อมรัชกาลหนึ่งโปรดเกล้าให้เอาเสาหลักเมือง
ก็หลุมวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษาเวลาหกโมงห้าสิบสี่นาที
ภาษาโหนเรียกว่ารุ่งแล้วเก้าบาท นะ บาทหนึ่งมีหกนาทีไง
บาทก็เก้า หก ห้าสิบสี่เพราะฉะนั้นหกโมงเช้าห้าสิบสี่นาที

เพราะฉะนั้นคนเกิดราศีเมษก็เป็นคนที่มีดาวประจำตัวคือดาวอังคาร
ดังนั้นหมายความว่าอย่างคุณหนุ่มเกิดลักษณะราศีกรกฎดาวอังคารก็เป็นดาวเจ้าเรือนการงาน
คุณมดดำเกิดลักษณะราศีสิงศ์ใช่ไหมดาวอังคารก็เป็นดาวเจ้าเรือนแห่งความสำเร็จคือสุภะ
และพันธุ พันธุก็แปลว่าบ้านเรือนถิ่นพบลากชีวิต
คุณหนุ่มก็แปลว่างานก็แปลว่าคุณหนุ่มก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานครั้งใหญ่
ดำก็จะมีเป้าหมายใหม่ที่ต้องไปทำให้ได้แล้วก็จะมีอุปสรรคแต่ว่าจะผ่านไปได้
ตามหลักโหราศาสตร์ถ้าดาวเคลื่อนผิดปกติจะต้องมีวิธีแก้เคล็ดอย่างอื่นอีกบ้างไหมฮะ
คนที่รู้หรือชมรายการมูไนท์ ว่ารู้สถานการณ์บ้านเมืองดวงเมืองเป็นอย่างเงี้ยหรือดวงดาวเป็นอย่างงี้จะต้องตั้งสติไม่ประมาท
จะต้องไม่ไปทะเลาะกับใคร จะต้องไม่เอาเรื่องเล็กมาเป็นอารมณ์ต้องไปทะเลาะกับคนข้างบ้านไม่ทะเลาะกับคนที่ขับรถปาดหน้าอะไรเงี้ยคือ
คือมันจะเป็นเรื่องใหญ่ได้ มันรุนแรงน่ากลัว โดยเฉพาะราศีอะไร ราศีเมษ ราศีเมษน่ากลัว ราศีกรกฎน่ากลัวราศีกรกฎเนี่ยมีราหูทับมันถึงจุดเปลี่ยนแปลงดังนั้นอุปปันมหาอุปสรรคทั้งหลายเนี่ยถ้าคนเกิดกรกฎกลัวมันเอาใหญ่เลยมันต้องสู้ อืม
ไม่กลัว แต่ว่าที่แน่ๆในช่วงที่อาจารย์บอกเนี่ยหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราขับรถไปเฉียวนิดเฉียวหน่อยลงมาก็ใจเย็นๆสวัสดีครับขอโทษนะครับพี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม อย่าไปแบบเอ้ยทำไมชนเฉียวทำไมวะขับรถยังไงวะไม่เอาเป็นเรื่องใหญ่ได้เลยต้องไม่กลัว ต้องคุยกันดีๆเลย
อาจารย์เป็นไปได้ มีสิทธิ์เป็นไปได้ แล้วไม่ไม่ใช่ว่าสิ่งที่มันสงบเนี่ยมันจะสงบ
แต่อย่าลืมนะคุณหนุ่มมันจะมีอย่างหนึ่ง สงคราม
สงครามที่พูดถึงสงครามภาคที่หนึ่งคืออะไรในความหมายของคุณหนุ่ม

สงครามในอดีตคือสงครามการใช้กำลังลบทางทหารเพื่อยึดพื้นที่ใช่ไหม อืม
ในอดีตเลยคือใช้กำลังทางทหารเพื่อยึดพื้นที่

สงครามว่าด้วยเรื่องการชิงทรัพยากรมันไม่ใช่เกินการเกิดสงครามจริง
แต่เป็นการชิงทรัพยากรสงครามในยุคนี้คือสงครามทางเศรษฐกิจ

จะมีเหตุปัจจัยทางเศรษฐกิจเลยที่จะนำมาสู่สงคราม
อย่างล่าสุดเมื่อประมาณสักสองเดือนที่ผ่านมา ที่มีการจะลุยกันระหว่างสหรัฐเนี่ยจับมือกับทางอังกฤษ
จะไปลุยทางอะไรนะซีเรีย แล้วก็มีรัสเซียยื่นมือเข้ามาเกี่ยวข้องกับทางซีเรียเนี่ย ซีเรีย

ถ้าเกิดว่าอาจารย์ไปดูว่าตามกระแสเดี๋ยวก็จะเกิดความรู้สึกว่าเอออยากจะทายเป็นไง

เพราะดูดวงอาจารย์ดูดวงเมืองแล้วถ้าเกิดสงครามจะเป็นไงโอ้โหประเทศไทยสบายเลย ต้องเก็บ
จะไปเก็บทำไมประเทศไทยมีทั้งผลหมากลากไม้อาหารของกิน
ประเทศเรามีของเยอะ เราจะไปเสริมดวงยังไงมูยังไงมันถึงจะลดล่ะ

ถ้าพ้นภัย พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ในอดีต

บุคคลเนี่ยบุคคลผู้มีความกระตันยูต่อบีดามารดาครูอาจารย์
คนผู้นี้เป็นบุคคลที่ได้รับการแค้วคลาดให้พ้นภัยซะเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้ว
สองบุคคลที่ได้ไปสักการะพระศักดิ์สิทธิ์

คุณหนุ่มเชื่อเรื่องพระศักดิ์สิทธิ์ไหม พระพุทธชินราช

การที่มีพระไม่ว่าจะหลวงพ่อพุทธโสธร

หลวงพ่อ พระทองคำ
พระเหล่านี้จะมีบารมีเรื่องนิรันตราย
อย่างนั้นท่านไม่อยู่มาให้จนถึงปัจจุบันนี้หรอก

คุณหนุ่มมีความเชื่อเรื่องเครื่องรางของขลังอะไรก็ตามทีนะ

ส่วนมดดำบอกว่าเรื่องรวยใช่ไหม

เราก็ต้องดูว่าประเทศไทยมันมีของขัง

ได้เกิดโชคลาภพญานาค

การที่จะบูชาพญานาคาราช

ต้องถือศีลแปดหรือไปอยู่ปฏิบัติธรรมเป็นระยะ

เมื่อกลับไปทำการค้าการขายให้สำเร็จ
เพราะฉะนั้นจึงต้องไปในที่ที่ท่านมีบุญสัมพันธ์
เช่นพระธาตุพนมใช่ไหมฮาริพุนชัย

เอ้านะฮะก็วันนี้ก็ถือว่าได้ความรู้นะครับ

สงครามโลกครั้งที่สามกับดวงนะฮะ
ว่าจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ

คุณอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในรายการมูไนท์ของเราก็ได้ฮะ
ถูกต้องครับวันนี้นะครับเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาเสนอนะครับ
คุณจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะครับ
อยู่ที่สิทธิ์และจิตใจของคุณเองเลยนะครับ
วันนี้นะครับผมนะครับหมูตัวพ่อมดดำหมูตัวแม่

ต้องขอลาไปก่อนนะครับกับรายการมูไนท์ มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ จะมูให้ทะลุถึง
ฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้นบาดาลต้อง มูไน มู ไนท์สวัสดีฮะ